คุณผู้ชมค่ะนอกจากพี่น้องศิลปินดารานะ
ไปร่วมวิ่งเคียงข้างพี่ตูนนะคะ

ก็ยังมีพี่น้องคนบันเทิงค่ะที่เขาขอเริ่มต้นจาก
พื้นที่ถิ่นฐานที่เขาอยู่นะคะ
ในการเริ่มต้นโครงการดีค่ะ

คุณหน่งเทชาแล้วก็คุณเท่งเถิดเทิง
นำทัพพี่น้องคนบันเทิงนะคะทั้งต๊อกสุภกรแชมเปญเอ็กซ
แล้วก็ผู้กำกับชื่อดังด้วยค่ะอย่างอุ๋ยนนซีนิมิบุตรค่ะคุณ
คุณดูซะก่อนทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงนะคะ

ผู้กำกับนักแสดงนำจากหนังนี่เลย

เขาก็เลยขอใช้ชื่อเก๋เลยละกันนะว่า
คนละก้าวเก็บตกช่วยพี่ตูน
ร่วมเดินวิ่งรวมถึงปั่นจักรยานด้วยคุณผู้ชมค่ะ
สตาร์ทจากร้านบะหมี่ของพี่โหน่ง
เมื่อตอนที่สิบหกนาฬิกาของวันนี้แหละคุณคะ

ตลาดโรงเกลือแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ตลาดของพี่เท่งนั่นเอง
เป็นอันปิดจ๊อปค่ะสำหรับโครงการช่วยพี่ตูนเก้าในวันนี้นะคะ
เราก็จะเห็นคนบันเทิงนะคะออกมาช่วยพี่ตูนมากเลยเนาะ

ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคุณจตุรงมกจกนะคะ
เริ่มจากที่จังหวัดราชบุรีบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
แล้วก็คุณก้องห้วยไร่ด้วยจังหวัดสกลนครนะคะ
แต่ละคนนะคะก็มีส่วนร่วมนะคะในการก้าวของพี่ตูนด้วยละกัน

คือแต่ละเส้นทางที่คุณบอกมาเนี่ยเป็นเส้นทางที่พี่ตูนเขาวิ่งไปไม่ถึง
ดาราเหล่านี้เขาวิ่งผ่านเพื่อที่จะนำเงินมาสมทบกับพี่ตูน

จริงแล้วหลายคนสงสัยว่าจังหวัดเชียงใหม่

เขามีหัวเรือใหญ่อยู่ที่นั่นนั่นก็คือโรงพยาบาลนครพิง
ในสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศที่จะได้รับเงินในครั้งนี้
เป็นหัวเรือใหญ่ในการออกวิ่งตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดธันวาคมแล้วนะคะ